ถ้าเกิดว่าเราเดินผ่านพื้นที่เดิมซ้ำไปซ้ำมาแล้วเหตุการณ์มันปกติ
แต่อยู่มาวันหนึ่งคุณเปิดประตูออกมาเดินผ่านทางสามแพร่งที่เดิม
แล้วคุณก็ไปเจอกับหุ่นผู้หญิงใส่ชุดไทย

เฮ้ย มาจากไหนอะ ตกใจหมดเลย ใจสิน้องใบตอง
นี่ค่ะนี่คือหุ่นสาวปริศนานุ่งผ้าสิ้นแบบนี้นะคะ
ใส่สบายสีน้ำเงินสีฟ้าคล้ายกับชุดไทยโบราณนะคะ
อยู่ดีเนี่ยก็พบหุ่นผูกติดกับเสาไฟฟ้า
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อกลางตลาดอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งตรงนี้มันเป็นทางสามแพร่ง
คุณพี่เขาทำนิ้วอะไรอะ ส่งสัญญาณ สู้นะ
คือถ้าพูดไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินส่งเป็นภาษามือแล้วกัน
สู้นะ บ๊ายบายเยี่ยมมากเลย
เนี่ยคนแถวนั้นก็งุนงงกันไปหมดเลย
ประหลาดใจมากว่าเอ๊ะมันมาจากไหนปกติสัญจรผ่านไปมาก็ไม่เคยเห็นอยู่
วันหนึ่งก็ขึ้นมาโดนผูกติดไว้กับเสาไฟฟ้าแบบนี้
โดยเฉพาะร้านค้าที่ตลาดสดฝั่งตรงข้ามกับร้านสะดวกซื้อค่ะคุณ อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นแผงจำหน่ายลอตเตอรี่
แล้วก็จำหน่ายเครื่องสังขพันธ์ให้พ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างนี้
ลูกค้าเนี่ยเขาก็จับกลุ่มพูดคุยกันนะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเชื่อกันว่าน่าจะมีคนนำมาแก้บนแหละ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
มีผู้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นจำนวนมากเลย
โดยเฉพาะในตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันธุ์
มีผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงสองใบ
ได้รับเงินไปสิบสองล้านบาท
แล้วก็ที่ตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่
อยู่ติดกันเนี่ยก็มีผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกสามใบ

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผู้ที่ดวงดีดวงเฮงถูกรางวัลนี่แหละค่ะ

ครับ ก็มาที่ร้านมองไปก็เห็นหุ่นเนอะ

ว่าเออใครเอามาทำอะไรไว้ที่นี่เราก็ไม่รู้เหตุผลของเขาเนอะ

ค่ะ แค่บ่นบ่นบ่นอะไรสักอย่าง อืม แล้วตอน
ก็คงจะถูกหวยนั่นแหละพูดภาษาชาวบ้านแบบนี้เลย
สุดท้ายก็ยังไม่มีใครรู้ถึงที่มาที่ไปของหุ่นโชว์เสื้อตัวนี้นะคะ
ว่าทำไมถึงต้องมาใส่ชุดไทยแล้วมายืนตากแดดตากลมอยู่ตรงนี้
แต่ว่ามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะคุณอย่างที่คุณชนะบอก
ถ้ากลางวันเนี่ยไม่เท่าไหร่ลองกลางคืนดูสิ

วิ่งป่าราบอะค่ะคุณจริง แต่ว่ามันจะมาตั้งอะไรอย่างนี้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
ไม่ได้ทิ้งขยะแต่เขาแปะหุ่นมัดไว้กับเสาไฟฟ้า
เขาก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องของแก้บนใช่ไหมแต่บาง
คนก็บอกว่าอ๋ออยากให้เจ้าแม่นะได้มาสิงสถิตตรงนี้
พอหิวปุ๊บทำไงก็เข้าร้านสะดวกซื้อ

พอเข้าปุ๊บโอ้โหพนักงานที่อยู่ในร้านไม่สะดวกแล้วครับ

เอ้าใครเป็นเจ้าของก็มาแสดงตัวเอาเอาไปเก็บที่อื่นก็ได้นะไม่ว่า